มาดูหาดที่อยู่ที่จังหวัดนครพนมกันบ้างนะคะ
เป็นหาดทรายขาวๆริมแม่น้ำโขงนะคะ ชื่อว่าหาดแห่ค่ะ
นี่เป็นภาพของหาดแห่นะคะซึ่งชาวจังหวัดนครพนมค่ะ
หนีร้อนไปเที่ยวซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวหน้าร้อนกลางแม่น้ำโขงนะคะ
อยู่ที่บ้านน้ำก่ำอำเภอธาตุพนม
ชาวบ้านก็พลิกวิกฤตเป็นโอกาสค่ะหลังจากที่แม่น้ำโขงนั้นแห้ง
จนเกิดสันดอนทรายกลางแม่น้ำก็เกิดไอเดียเลย
จัดเป็นสถานท่องที่สถานที่ท่องเที่ยวซะเลย เพราะว่าปกติแล้วแม่น้ำโขงนี่ลึกมาก
อันตรายมาก เพราะฉะนั้นแล้วพอน้ำตื้นลงเล่นได้
หาดแห่นี่ เป็นแพอย่างนี้เลย นี่คือคนแห่ไปเยอะเลยนี่คนแห่เยอะ
อันนี้ไม่แน่ใจนะคะสำหรับชื่อนะคะ
ที่หาดแห่จะมีอุปกรณ์เล่นน้ำเช่าห่วงยางได้
มีเจสสกี มี บานาน่าโบ๊ท มีซุ้มรับประทานอาหาร โอ้โ ห นี่
เมนูนี้จะเน้นปลาน้ำโขงที่ปกติแล้วก็ขึ้นชื่อนะคะ
สำหรับวันหยุดที่ผ่านมาอากาศเริ่มร้อนอบอ้าว
ประกอบกับเป็นช่วงปิดภาคเรียนของเด็กด้วยค่ะ
ทำให้มีนักท่องเที่ยว หอบลูกจูงหลานไปเที่ยวหาดแห่แห่งนี้
เล่นน้ำท่ามกลางธรรมชาติสองฝั่งโขง
ที่สำคัญก็คือเป็นการสร้างรายได้หน้าแรงนะคะ
สำหรับผู้ประกอบการ หนึ่งวันนี่ไม่ต่ำกว่า สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทค่ะ

ใช่ค่ะสำหรับทุกวันก็จะมีเงินหมุนเวียนสะพัดวันละประมาณ สี่ถึงห้า แสนบาท
ในช่วงเทศกาลสงกรานที่จะมาถึง
เชื่อว่าหลายคนจับจองหาดแห่ไว้แล้วนะคะ
ว่าจะมีประชาชนนักท่องเที่ยวเดินทางมาหลายหมื่นคนต่อวัน

นี่เป็นการคาดการณ์ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ
ถือว่าหาดแห่แห่งนี้จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวหน้าร้อน
ที่ได้รับความนิยมแล้วก็รู้จักของชาวบ้านมากยิ่งขึ้น
ในคำว่าทะเลอีสานนี่ภาพ
โอ้โหนี่เมื่อกี้เครื่องเล่นดีนะ

ที่สำคัญหาดแห่จะมีจุดเด่นคือระดับน้ำไม่ลึก
ไม่อันตรายมากไม่เสี่ยงต่อการจมน้ำ
พื้นดินเป็นหินกรวดปนทรายทำให้น้ำนั้นใสสะอาดน่าเล่น
กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของนครพนมนะคะ
ถือว่านี่แหละสำคัญเลยพลิกวิกฤตเป็นโอกาส
คำนี้ค่ะสำหรับพูดถึงสภาพของภูมิศาสตร์
ของภาคอีสานสักนิดหนึ่งปกติแล้วนะคะ
ตามริมแม่น้ำต่างไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำโขงเอง

ลักษณะจะเป็นทรายเพราะฉะนั้นแล้ว
จะมีการจัดสถานที่ที่เป็นคำว่าหาดนี่ค่อนข้างเยอะ

ใช่ค่ะที่บ้านดิฉันมีหาดพัทยาน้อย
มีหาดคูเดือ มีหาดวัดใต้

เขาก็เลยท่องเที่ยวกันเยอะแบบนี้เลยนะ